ครับด้วยภาพจากกล้องวงจรปิดที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะเป็นสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะฮะมีรถกู้ไพรเนี่ยรถฉุกเฉินเนี่ยเขาขับมาเนี่ยคือทางเนี้ยเขาไฟเขียวนั่นแหละนะครับแต่คันอื่นอื่นเนี่ยจะจุดอ่าจะหยุดนะฮะอ่านี่รถกู้ไพรก็มาแล้วค่ะอืมนี่อ่าจังหวะน
มีภรรยาก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับมันต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างนะฮะท่านผู้ชมก็ดูภาพตรงนี้ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นสี่แยกหน้าซุ้มกระตูเมืองหน้าห้างเซ็นทั่นขอนแก่นในเขตเทศบาลนครขอนแก่นสองทุ่มค่ะเมื่อวานนี้นะฮะก็ตามภา
บาดเจ็บทั้งหกคน ส่วนกระบะนี่กระบะนี่มากันสองสามีภรรยานะฮะนี่คือผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะฮะ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ย รถกู้ภัยมาจากทางฝั่งแยกทางบ้านสีฐานมาถึงแยกไฟแดงฝั่งของกู้ภัยเนี่ยเขาก็เป็นไฟแดง แต่ก็เปิดสัญญาณไฟมานะ จังหวะนั้นก็ได้รอนะฮะเพราะว่ารถที่สี่แยกบางคันก็พุ่งไปก็มี ใช่ค่ะ

ก็เลยไปรับมาเพื่อจะนำตัวส่งโรงพยาบาลขอนแก่น มีญาติมาด้วยคนหนึ่งนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตามภาพนะครับพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับการสภ.ค่ะ เมืองขอนแก่นบอกว่า ฝ่ายของกระบะเนี่ยเป็นสองสามีภรรยาก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะคันของกู้ภัยบาดเจ็บหกคนนะครับทั้งเจ้าหน้าที่รวมทั้งผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุแล้วตำรวจตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งดำเนินคดีกับฝ่ายไหนทั้งสองฝ่ายเพราะมัน
ต้องตรวจสอบหลายอย่าง แน่นอนว่าหนึ่งก็คือเรื่องของการหลีกทางให้รถฉุกเฉินตรงนี้มันมีกฎหมายแน่แต่ตรงนี้เป็นแยกไฟแดงพอดีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือรถฉุกเฉินเนี่ยจะเป็นกู้ภัยหรือว่ารถมูลนิธิอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สัญญาณไฟต่างๆที่มีก็ต้องไปตรวจสอบก่อนว่ามีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่อย่างไร นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะรอให้ทั้งหมดเนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บดีขึ้นนะสักเล็กน้อยพอจะสอบปากคำได้ตำรวจก็จะไปสอบ